ไปที่สุราชธานีกันหน่อยค่ะอันนี้เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นนะคะ
มีกลุ่มนักเรียนม สี่ เจ็ด คนของโรงเรียนตาขุนวิทยา

อากาศมันก็ร้อนนะเนาะบางทีมันก็เหนอะหนัก
ก็เลยไปเล่นน้ำในคลองแล้วปรากฏว่าจมหายไปสองราย

เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบเก้า มกราคมค่ะ
เด็กวัยรุ่นลงเล่นน้ำกันในคลองภูมิดวงที่วัดบางสาวในอำเภอบ้านตาขุน

ชื่อก็คือนายก้องเกียรติพุทธธรรมรงค์หรือว่าน้องกล้องอายุสิบหกปี
แล้วก็นายนัทศิษย์จันทริสชื่อว่าน้องแทนอายุสิบเจ็ดปี
เป็นนักเรียนชั้นม สี่ โรงเรียนตาขุนวิทยาทั้งคู่ค่ะ
หลังเกิดเหตุนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ก็ระดมกำลังเจ้าหน้าที่เอาเรือมาค้นหา
เอาเจ้าหน้าที่มาดำน้ำค้นหากันอย่างเต็มที่
เจอเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้าของกลุ่มน้องเนี่ยถอดเอาไว้ริมฝั่ง
ไปถามเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็บอกว่า
พวกผมพากันมาเจ็ดคนมาเล่นน้ำหน้าวัด
โดยจุดที่ลงไปเนี่ยน้ำมันตื้นเดินได้

แต่อยู่ตอนที่กำลังเดินอยู่เนี่ย
มันมีกระแสน้ำไหลมาแรงซึ่งน้ำเนี่ยเป็นสีใสนะคะ
ส่วนอีกสองคนเนี่ยเหมือนยังลังเลว่า
ยังอยากเล่นอยู่แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันอันตรายไหม
จนกระทั่งน้ำมันไหลแรงขึ้น
คนนึงอยู่ในน้ำสองคนนะ
คนนึงว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ
อีกคนนึงว่ายน้ำไม่แข็งค่ะ
ทั้งสองคนพยายามเดินกลับ
แต่สุดท้ายน้ำมันไหลแรงมาก
พัดทั้งคู่หายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนห้าคนเลย

ค้นหาไปห้าชั่วโมง
ชุดประดาน้ำเจอร่างของนายนัทศิษย์จันทริศหรือน้องแทน
อยู่ในสภาพคว่ำหน้าจมน้ำห่างจากจุดเกิดเหตุ
ค่อนข้างไกลเหมือนกันเพราะว่ากระแสน้ำเนี่ยมันพัดไป
ครอบครัวญาติญาติที่เฝ้ารอคอยด้วยความหวังก็ร้องไห้เสียใจกันนะคะ
ส่วนน้องกล้องนายก้องเกียรติตอนนี้ยังไม่เจอเลยนะคะ
และถังอากาศออกซิเจนของนักประดาน้ำที่ลงไปค้นหา
ก็หมดแล้วไม่เพียงพอเลยต้องยุติการค้นหาชั่วคราวก่อน
เดี๋ยววันนี้จะมีการค้นหาเพิ่มเติมอีกครั้ง
แล้วก็ถ้ามีความคืบหน้ายังไงก็เดี๋ยวน่าจะมีรายงานเข้ามา

ทางด้านของศูนย์รวมข่าวจังหวัดสุราธานีอย่างสื่ออาสา
คนค้นข่าวเขาก็ยังบอกว่าภารกิจการค้นหาน้องกล้องวันที่สอง
แล้วก็ทีมเมืองกำลังเข้าพื้นที่เวลานี้ยังหาน้องไม่พบนะครับ
แล้วก็แฮชแท็กพวกเราจะพาน้องกลับบ้านนะครับ
สำหรับน้องกล้องในอายุ สิบหก ปีนะครับ
อีกเหตุหนึ่งนะครับเหตุเรือโดยสารชนต่อไม้
ทำให้เกิดเหตุเรือล่มในอ่างเก็บน้ำเขื่อนศิริกิจจังหวัดอุตรดิษฐ์นะครับ
มีผู้โดยสารบนเรือสิบเอ็ดคน
เรื่องต้นผู้โดยสารรอดชีวิตว่ายน้ำมาขึ้นฝั่งมาขึ้นเรือได้

ส่วนอีกห้าคนเมื่อรายงานตอนสักสิบเอ็ดโมงตอนเที่ยง
คือห้าคนนี้ศูนย์หายไป
เจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามที่จะค้นหาผู้สูญหายนะครับ
ล่าสุดรายงานออกมาว่าพบผู้สูญหายเป็นศพแล้วสี่ศพ
ตอนนี้ยังเหลือผู้สูญหายที่ต้องเร่งค้นหาอีกหนึ่งคนนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกาเมื่อเช้านี้นะครับ
เกิดอุบัติเหตุเรือโดยสารชนต่อไม้
เนื่องจากเป็นช่วงน้ำแรงในอ่างเก็บน้ำเขื่อนศิริกิจ
ต่อไม้มันเลยโผล่ขึ้นมานะครับ
แล้วก็หลังรับแจ้งเหตุนายธนากรธนากรอึ้งจิตภัยศาลผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์
ได้รีบไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ก็คือในอ่างเก็บน้ำเขื่อนศิริกิจอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตราดิษฐ์
ก็ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอาสากู้ภัยทีมแพทย์พยาบาล
แล้วก็ทีมนักประดาน้ำเพื่อเร่งช่วยเหลือผู้รอดชีวิต

สอบถามผู้รอดชีวิตผู้รอดชีวิตเล่าให้ฟัง
บอกว่าเจ้าของเรือลำดังกล่าวก็บอกว่าขับเรือโดยสาร
จากบ้านห้วยต้าหมู่สี่ตำบลนางพญาอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตราดิษฐ์
เพื่อนำสินค้าและผู้โดยสารไปส่งยังฝั่งที่บ้านท่าเรือ

คือที่บ้านห้วยต้าเขาบอกว่าเป็นหมู่บ้านเดียว
ที่อยู่เกาะกลางอ่างเก็บน้ำเป็นหมู่บ้านบนเกาะ
วันเรือถึงจะออกกันทีหนึ่ง
เรือจะออกจากบ้านห้วยต้าเพื่อไปฝั่งที่บ้านท่าเรือ
และครบกำหนดสามวันเรือก็มารับผู้โดยสาร
กับสินค้าเพื่อจะไปส่งที่ฝั่ง
แต่ปรากฏว่ามาถึงจุดเกิดเหตุบริเวณระหว่างเกาะเม่นและเกาะเต่า
ร่องน้ำลึกประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ เมตร

จากนั้นนะครับเรือแตกน้ำพุ่งจากใต้ท้องเรือเข้ามาในเรือ
จนทำให้คนบนเรือ สิบเอ็ด คนแตกตื่นตกใจ
พยายามปีนขึ้นไปบนหลังคาเรือ
จากนั้นแค่ประมาณสองนาทีเองนะครับเรือก็จมลง

ไหว้เกาะเรือเท่าที่ยังจะลอยอยู่
หรือบางคนก็รีบไหว้เข้าฝั่งถ้าไหว้แข็ง
บางคนกอดถุงพลาสติกและขอนไม้

ก็ประกอบด้วยนายก้อยยาศรีอายุหกสิบปี
นายมานะธรรมวงศ์อายุสี่สิบปี
นายทิติวุฒิน้อยขันอายุสี่สิบสามปี
นายชีวทัศน์อภิยะอายุห้าสิบเจ็ดปี
แล้วก็นายพรใจโสภาอายุห้าสิบห้าปี
อีกคนที่รอดเป็นเด็กหญิงคุณ
รอดมาได้นะฮะก็คือเด็กหญิงสุภาวดีธรรมวงศ์อายุเก้าปี
ขณะที่ผู้สูญหาย ห้า คนประกอบด้วย
นายจันน้อยขันอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้ว
นายสนิทน้อยขันอายุห้าสิบเจ็ดปี
นางปรีดาอภิยะอายุสี่สิบสองปี
นายประเรียนอภิยะอายุ ห้าสิบ ปี
แล้วก็นางสาวสุนิตราน้อยขันอายุ สามสิบห้า ปี
ล่าสุดนะครับรายงานข่าวออกมาบอกว่า
เจ้าหน้าที่พบศพผู้สูญหายแล้วสี่ศพ
แล้วก็กำลังเร่งค้นหาผู้สูญหายอีกหนึ่งรายที่เหลือนะครับ